มีร้อยรสชาติเก่ยงแบบโณษย์ขอบคุณครับ
มาออนทัวร์ค้นหาร้านเส้นระดับตำนานร้านที่สามของจังหวัดชัยนาทกันต่อนะคะ
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเมนูเย็นตะโฟ

ด้วยสูตรซอสเย็นตะโฟที่ไม่เหมือนใคร
สามารถครองใจคนทั่วทั้งจังหวัดชายนาฏมานานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วล่ะค่ะ
ตำนานร้านนี้จะมีอะไรให้เราเรียนรู้กันบ้าง
ตามคุณลิฟไปดูกันเลยดีกว่า
หากคุณมาชัยนาทนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหน

เพราะร้านนี้เนี่ยเขามีเมนูเส้นเยอะมากครับ หลากหลายเรื่องเส้นครับ
อย่างเช่นนะครับเขามีเส้นให้เลือกมากกว่า สิบเอ็ด แบบ
มีเมนูมากกว่า สิบเอ็ด เมนูเส้นนะครับ
แถมยังมีวัตถุดิบครับให้เลือกกว่าอีก สามสิบ รายการเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับร้านนี้
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสืบสาวราวเส้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่โต กับ อ๋อสวัสดี ครับสวัสดีค่ะ
พี่ต่ายนะครับ โอ้ขออนุญาต ค่ะ ครับผม
ถามก่อนเลยว่าร้านนี้เขาบอกว่ามีเมนูเส้นเยอะมาก มีอะไรบ้างครับ
มีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ขาวเส้นปางเส้นหมี่เหลืองหมี่หยก
วุ้นเส้น เส้นเซี่ยงไฮ้ เกี๊ยวปลา แล้วก็เกี๊ยวหมูค่ะ

คือเขาเรียกว่ามันมันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างครับ

ทำไมต้องมีซอส ถึงสองสีครับสองตัว
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวตัวเผ็ดนะครับ

เย็นตาโฟร้านนี้ใส่น้ำพริกเผาด้วยครับ ครับผม

ขอบอกเลยว่าไม่เหมือนใครเลยจริงค่ะ
เพราะเฮียโตคนนี้เขาได้ลองทำมาหลากหลายแบบแล้ว

แต่ยังไงก็ไม่เวิร์กอยู่ดี

ที่เป็นน้ำจิ้มซุกี้สูตรเด็ดจากคุณพ่อ
ผสมกับน้ำพริกเผาอีกนิดหน่อย
พอลูกค้าเจอซอสเย็นตะโฟแบบนี้เข้าไป

แล้วเครื่องปรุงเย็นตาโฟครับต้องใส่อะไรบ้างครับ อันดับแ

ถ้าพี่ทิพย์กินต้องแซ่บกว่านี้ก็อย่างอื่นค่ะ

ใส่พริกป่นให้ แล้วก็ถั่วป่น ครับ ผมก็จะตี ใส่พริกป่นด้วย ถั่วป่น ค่ะถ้าแซ่บ ค่ะ แล้วก็จะมาปรุง ผมจะตีด้วยน้ำก็จะออกมาเป็นแบบ นั้น ครับ
น้ำซุปที่ใส่ผสมเข้าไปเนี่ยครับ คือ น้ำซุปนี่คือใช้อะไรบ้าง น้ำ ซุปก็เป็น
ใช้กระดูกค่ะ วันก็สิบกว่ากิโลค่ะ

กระดูกได้ทุกส่วนค่ะ แต่ ส่วนใหญ่จะเป็นเล้งค่ะ เล้ง มั่ง กระดูก
ตรงนี้เครื่องวัตถุดิบจริงๆของเย็นตาโฟเขาใส่อะไรบ้างครับ
เลือดลูกชิ้นปลาหือกล้วยแล้วก็เต้าหู้แค่นี้ค่ะ
เต้าหู้ทอดแค่นี้ค่ะ แล้วก็เลือด แล้วก็จะมีปลาหมึกแต่ที่บ้านไม่ได้ใช้ปลาหมึกค่ะเต้าหู้ทอดแค่นี้เมื่อก่อนก็จะใส่แค่นี้ครับตามสูตร
แม้จะมีเครื่องวัตถุดิบเยอะขนาดไหนพี่โตกับพี่ต่ายก็ไม่คิดจะหยุดพัฒนาฝีมือของตัวเองเลยนะคะ
โดยเฉพาะเต้าหู้ยัดไส้ที่คิดค้นสูตรขึ้นเอง
นำเนื้อหมูมาคลุกเคล้ากับน้ำตาลเคี่ยวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวพริกไทย
ก่อนนำไปยัดในไส้เต้าหู้ขาวผ่ากลาง
โดยเทคนิคพิเศษที่เพิ่มความอร่อยฉบับพี่ตายก็คือ
หลังจากยัดไส้แล้วต้องนำไปแช่เย็น สิบห้า นาทีเพื่อให้เซ็ตตัว

ก็จะได้เต้าหู้ยัดไส้หมูที่อร่อยอร่อยกลายเป็น signature ที่ทุกคนต้องทาน
ถึงขนาดต้องทำขั้นต่ำวันละแค่หนึ่งร้อยลูกสแตนบายรอลูกค้าเท่านั้นเอง
โอ้โห เยอะนะเนี่ย
มาแล้วครับเจนเตอร์โฟร์สุดแซ่บ
มาแล้วครับเย็นตาโฟสุดแซ่บ เห็นน้ำแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ใครที่ชอบความแซ่บๆนะรสจัดจ้านนะ ค่ะค่ะ
เย็นตาโฟแบบครบเครื่องแบบน้ำแบบนัวๆนะ
ร้านนี้เลยครับคุณผู้ชม

อืม เหนียวนุ่มครับ หนึบหนึบ เหนียวนุ่ม กรุบไหมคะ มันจะหนึบๆนะคะ เซียงไฮ้ ค่ะ

เคนะ ใช่ฮะ ผม ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เป็นเสียง

มันจะดีตรงนี้ค่ะ ใช่ครับ

โดยเฉพาะเครื่องพวกนี้แบบใส่เยอะมาก

ที่ทำ เอง ค่ะ ใช่ค่ะเต้าหู้ยัดไส้

ต้นจากไหน เริ่มต้นจากร้านแม่กับพ่อของพี่โตก่อนค่ะ เปิด ครับผม
ของเตี่ยเนี่ยเปิดมาประมาณกี่ปีครับตอนนั้นปีอะไร

แม่จะเป็นคนขาย แต่เตี่ยจะเป็นเป็นกุ๊ก แม่จะเป็น คนขาย
คือเหรียญนี้มาจากมาจากเมืองจีน
ครับ ตอนนี้พี่โตมามาเริ่มมาทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟพวกเนี้ยประมาณ

แถวนี้มีมี มีคน ขายเยอะไหม ช่วงนั้นมีคนขาย เย็นตาโฟ มีลูก ค่ะมี ครอบครัว อะไรนะคะ ไม่มีค่ะ ตอนตอนตอนนั้นตลาด
ทุกวันนี้ยังรับราชการอยู่ป่ะฮะ ลาออก ไม่อะค่ะลาออกค่ะ

แบบมันจะไม่ไม่อยู่ เป็นกอบเป็นกำ อื ม
ก้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าลาออก แล้วก็มาเดินทางนี้ทางเดียวเลยค่ะ ครับ แรกๆ คนให้การตอบรับดีไหม

ได้อะไรคุบให้นูนี้บ้าง
ต้องขอบขอบขอบขอบคุณกันมากเลย
แต่ก็คลุกคลีกับก๋วยเตี๋ยวมันแต่เล็กเลยครับ
ก็สร้างฐานะให้เราดีขึ้น เราขอบคุณ
เส้นมาก มันมีเส้นก๋วยเตี๋ยวคงไม่มีวันนี้

มีทายาทที่แบบจะสืบทอดต่อหรือยังตอนนี้ มีรออยู่แล้ว มีค่ะ

สาว

ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยคือธุรกิจของบ้านเรา

คือพ่อแม่มอบสิ่งอย่างเงี้ยให้อะค่ะ ครับ

ก็เราเตยก็จะสานต่อพัฒนาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ

มาเที่ยวที่ชัยนาทแล้วอยากจะมากินที่นี่มายังไงเชิญได้เลยครับ
ก็ถ้าเกิดใครมาเที่ยวชัยนาทนะคะ ก็ฝากเออมาเที่ยววัดหลวงปู่ศุขนะคะ
วัดทรงเสวยสวนนกเขื่อนเจ้าพระยาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แวะมาทานร้านโตโภชนานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ถ้าเกิดมาชัยนาทนะคะ เจอไฟแดงสี่แยกไฟแดงนะคะ
ก็ตรงมาเรื่อยๆ เจอสามแยกศาลากลางนะคะ เลี้ยวซ้าย
อืมฮึอืมเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเกิดผ่านมาชัยนาทนะครับ มาที่นี่ได้เลยนะ
รับรองเย็นตะโฟอร่อยแน่นอน

อย่าเพิ่งรีบอิ่มกันนะคะคุณผู้ชมเรายังมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังขายดีรออยู่อีกสักครู่มาชมกัน